ต่อกันที่เรื่องดีกันบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะนักร้องชื่อดัง
เก่งทัชยะหรือว่าเก่งเดอะวอยซ์นะคะก็ได้สานฝันน้องวัย
ปีที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งคราวนี้เก่งเขาบินไกลไปถึง

น้องเองเนี่ยมีความชื่นชอบและก็รักการร้องเพลงเป็นอย่างมากแต่ว่าน้องไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ
โดยเก่งบอกว่ารู้สึกดีใจที่น้องฝนชื่นชอบแล้วก็ยกให้เขาเนี่ยเป็นนักร้องในดวงใจแต่ลึกๆก็รู้สึกตกใจแล้วก็สงสารน้องนะคะ
แล้วก็เมื่อได้รับการติดต่อจากมูลนิธิสายทานแห่งความหวัง ก็เลยรีบรับปากเลยขอมาดูอาการแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ
แล้วก็ได้จัดมินิคอนเสิร์ตให้กับน้องฝน
โดยใช้ชื่อว่าสารฝันของน้องฝนจากพี่เก่ง
แล้วก็ให้ผู้ป่วยคนอื่นนะคะได้มีความสุขเท่าที่จะทำได้ด้วยนั่นเอง
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องต่อสู้กับโรคร้ายต่อไปค่ะ
ส่วนทางด้านน้องฝนนะคะก็พอพบกับศิลปินในดวงใจ

แล้วก็มีความฝ่ายฝันว่าอยากจะเข้าประกวดร้องเพลง
แต่เขาเองไม่สามารถทำได้แล้ว
ก็ขอขอบคุณพี่เก่งที่มาร่วมร้องเพลงด้วยกัน

ก่อนถึงวันเกิดจริงวันที่สิบสี่นี้ด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดี

มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนั่นเองค่ะ